ตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ครับ
หลายพื้นที่คงได้เจอกับอากาศเย็นกันบ้างแล้วนะครับ
ทีนี้เรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าเริ่มต้นสัปดาห์หน้า
เราจะได้เจอความหนาวเย็นแบบนี้อีกหรือเปล่า
จุดไหนจะอุ่นขึ้นจุดไหนจะเย็นลง

กันนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมยังแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
รวมไปถึงลักษณะการก่อตัวของฝนที่อยู่บริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
นั่นหมายความว่าอากาศเย็นลมหนาวยังคงแผ่มาถึงเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณตอนบนแล้วก็แผ่มาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
แรงจนดันให้ฝนเนี่ยนะครับลงไปอยู่บริเวณทางตอนล่างประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่น่าจับตามองก็คือพายุหนึ่งลูกตรงนี้นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการแผ่กระจายตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ
ทำให้กระแสลมแรงขึ้นตอนนี้สลายตัวแล้วนะครับ
หมายความว่าฝนที่ก่อนหน้านี้ถูกดูดไปรวมบริเวณใจกลางพายุก็จะเริ่มมีบทบาทกับในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง
ในขณะเดียวกันนะครับอากาศเย็นหนาวที่มีการแผลลงมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปด้วย
ก็จะทำให้บริเวณตอนล่างไปถึงตอนกลางอากาศเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ
นี่คือลักษณะของอากาศเย็นจะสังเกตว่าค่อยอ่อนกำลังลงไปด้วย
หลังจากนั้นจะมีอีกหนึ่งชุดนะครับที่จะตามมาน่าจะเป็นช่วงกลางเดือน
โดยเฉพาะอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนตามยอดดอยยอดภูยังคงได้เจอกับอากาศเย็นๆกันอยู่นะครับ
ส่วนนี้เป็นกระแสลมจะสังเกตว่าในช่วงก่อนหน้านี้กระแสลมที่พัดลงมาจากตอนบนยังคงมีกำลังแรงต่อเนื่อง
แต่หลังจากที่พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงก็จะทำให้กระแสลมนั้นมีกำลังที่อ่อนลงตามไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
สังเกตว่าช่วงต้นสัปดาห์อุณหภูมิยังคงเย็นเหมือนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
พอกลางสัปดาห์ตอนกลางก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมคลื่น
จะอ่อนกำลังลงนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ในช่วงสุดสัปดาห์หน้าก็อุ่นขึ้นนะครับ
ซึ่งนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์หน้า
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ